คุณผู้ชมครับไปดูนะฮะประวัติของคนร้ายรายนี้ติดคุกมาแล้วเป็นสิบครั้ง
พอออกมาปั๊บนะครับมาวิ่งราวทรัพย์สี่ครั้งในสิบสองวัน
สามวันทำทีนะคุณผู้ชมลองคิดดูฮะหลังจากมีผู้เสียหายนะครับ
หลายคนเข้าแจ้งความนะครับว่าถูกคนร้ายวิ่งราวทรัพย์นะฮะ
โดยพื้นที่ก่อเหตุอยู่ที่อำเภอเมืองตรังสี่คดี
หลังจากรู้ตัวคนร้ายนะครับ ตำรวจสภเมืองตรังนะฮะ
สพเมืองตรังกว่าสิบนายนะครับเฝ้าติดตามตัวผู้ต้องหาคือ
นายอนุรักษ์กะกาหรือว่าชื่อก้านะฮะก้าอายุยี่สิบแปดนะครับ
จนไปพบนายอนุรักษ์นะครับหรือก้าเนี่ยนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุมาที่บ้านพักเลขที่ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งถนนจริงจิตตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรัง
ตำรวจแสดงตัวผู้ต้องหาวิ่งหนีวิ่งหนีไปหลังบ้าน
หลังบ้านปีนขึ้นหลังคาของชาวบ้านทำหลังคาบ้านเขาแตกครับ
คุณผู้ชมคุณพระราพรนะเป็นรูโวนี่รูเบลอ
เมื่อกี้โอ้โหทะลุฝ้าลงมาเลยนะครับทำให้นายอนุรักษ์เนี่ย
ตกลงมากระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บนะฮะเจ้าหน้าที่ถามว่าหนีทำไมเนี่ย
เออเอากับเขาสินะครับแต่เขาเนี่ยเป็นคนก่อเหตุ
วิ่งราวทรัพย์มาแล้วคิดว่าตำรวจมาจับเขาแน่
ก็เลยหนีด้วยความกลัวตรวจสอบในห้องพักของนายอนุรักษ์
ไปเจอปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสองหนึ่งกระบอกครับ
แล้วก็เครื่องกระสุนแล้วก็ยาบ้าประมาณสองร้อยเมตรนะ
ตรวจยึดเสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วก็โทรศัพท์มือถือ
สองเครื่องที่ขโมยมานะครับได้ที่บ้านของแฟนของนายอนุรักษ์
สอบส่วนเบื้องต้นนะครับผู้ต้องหาก่อเหตุ
วิ่งราวสี่ครั้งในระยะเวลาสิบสองวัน
ได้ทรัพย์สินไปเพียบนะครับอะไรบ้างอะ
สร้อยคอทองคำเงินสดโทรศัพท์มือถือ
ไปตรวจสอบประวัติซิ เพิ่งจะพ้นโทษ
ออกจากเรือนจำในคดีคดีแบบนี้
วิ่งราวทรัพย์เนี่ยแล้วก็ยาเสพติด
เมื่อยี่สิบพฤษภาคมปีที่แล้วครับ
แล้วก็ผู้ต้องหารายนี้นะครับถูกจำคุกในคดีอาญา
มาแล้วกว่าสิบคดีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
เรียกว่าเข้าออกเรือนจำหรือว่าคุกเป็นว่าเล่น
ก็คงต้องกลับไปติดคุกเหมือนเดิมฮะ
แล้วก็จะมีระยะเวลาที่นานขึ้นด้วย
เพราะว่าก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งครับ